มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปที่เกาะสมุยนะครับ
เพื่อไปสักการะเทพเจ้ากวนอู
ซึ่งเชื่อว่าเมื่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ

จะเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ชาวไทยเชื้อสายจีนทุกคนเลยนะฮะ

ท่านจะปกป้องคุ้มครองลูกหลานทุกคนนะฮะ

แก้ปีชงแก้สิ่งที่ไม่ดีได้ด้วย

วันนี้เทพเจ้ากวนอูที่กำลังจะสร้างขึ้น
ที่ศาลเจ้ากวนอูเกาะสมุย

ครั้งเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทย
มักจะรวมตัวสร้างชุมชนและสร้างศาลเจ้าจีน
เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
พร้อมๆกับอัญเชิญเทพเจ้าที่เคารพนับถือ
มายังศาลเจ้าจีนนั้นๆ
ซึ่งหนึ่งในองค์เทพเจ้าที่ชาวจีนให้ความเคารพเป็นอันดับต้นๆ
ก็คือองค์เทพเจ้ากวนอูครับ
มีกงเขาอยู่ศาลเจ้าเขาบอกว่าเขาขี่ม้านะ
กงกวนอูขี่ม้าเข้าหน้าศาลเลย
ตอนปีนั้นน่ะเขามีเป็นไข้ มือเนี่ยงิกหมด
ตายหลายคนตายเป็นสิบสิบเลยล่ะ

หงส์นี่ก็ลงมาประทับทรง

ทุกวันนี้นะ รอดมาได้

สถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลยอดนิยม

เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้
เดิมทีนอกจากชาวบ้านดั้งเดิมแล้ว

เข้ามาตั้งถิ่นฐานทำมาหากินเช่นกัน
จนเป็นที่รู้กันในแวดวงชาวจีนว่า
ที่แห่งนี้ เป็นเกาะไหหลำที่สอง
ซึ่งในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า โดยประมาณ
ชาวจีนไหหลำบนเกาะสมุย
ได้นำเทวรูปแกะสลักองค์เทพเจ้ากวนอู
พร้อมองครักษ์สององค์
มาประดิษฐานณบ้านนาคค่าย
ทางทิศใต้ของศาลเจ้าปัจจุบัน

เดิมเรียกว่าศาลเจ้าหน้าค่าย
หน้าค่ายก็คือค่ายของกองทัพกรุงศรีอยุธยา

ต่อมามีศาลเจ้าของคนจีนไหหลำ
ที่มาตั้งขึ้นมานี่เลยเรียกว่าศาลเจ้าหน้าค่าย
ต่อมาเมื่อ สองสี่เจ็ดแปด บ้านเมืองเปลี่ยน
ก็เลยย้ายมาที่หัวถนนคือตลาดบริเวณนี้
คนอาจจะไม่รู้นะว่าเกาะสมุยนี่คือเกาะไหหลำที่สองของโลก

เพราะว่าคนจีนท้องถิ่นที่นี่ครับ
ล้วนมาจากเกาะไหหลำและมาจากอำเภอบวนเสียว

ดินแดนนี้เป็นดินแดนของสามวีรสตรีแซ่หาน

ทั้งหมดนี้สามเป็นพี่น้องกันนะครับ

ของคนจีนไหหลำบนเกาะสมุย
ซึ่งในปัจจุบันด้วยแรงศรัทธาในองค์เทพเจ้ากวนอู

และผู้ที่นับถือในองค์ท่าน
จึงได้ร่วมสร้างองค์เทพเจ้ากวนอูที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยบนเกาะสมุย
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่
รวมถึงการเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญแห่งใหม่บนเกาะสมุยอีกด้วยครับ
มีคนเขาตายอยู่ที่อื่นเขาเอามาทิ้งชายทะเลเนี่ย
จะให้คนนั้นเนี่ยติดโรคติดต่อไง
มีกงเขาอยู่ศาลเจ้าเขาบอกว่าเขาขี่ม้านะ
กงกวนอูขี่ม้าเข้าหน้าศาลเลย
เสียงพรวนดังกลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้ง
กงทำน้ำมนต์ แล้วก็เรียกลูกหลาน

แต่ว่ากงประทับลูกหลานตอนนั้นก็ทำน้ำมนต์ดังที่สุด
ตั้งแต่นั้นก็คนนับถือมาทั่วเลย
ท่านกวนอูถือว่าเป็นเทพที่อยู่ในหัวใจคนจีนมา พันแปดร้อย กว่าปีนะครับ
ผมมาทำธุรกิจใหม่ๆ เมื่อ
ก็ได้มากราบไหว้ในศาลเจ้าเก่า
ปรากฏว่าตอนนั้นก็ศาลเจ้าก็เรียกว่าร้าง
เพราะว่าใส่กุญแจปิดตาย นะครับ ครับ
เวลาใครจะมาทีต้องไปวิ่งหากุญแจกันมาเปิด
แล้วก็จะเปิดเฉพาะวันตรุษจีน
ผมก็เลยอธิษฐานว่าขอให้ชีวิตผมได้มีทางออก
และวันหนึ่งผมจะมาสร้างมาอนุรักษ์ศาลเจ้านี้

ผมก็ได้มาบนบาน และทุกครั้งผมก็ประสบความสำเร็จ
มีทางออกแบบไม่น่าเชื่อ
แล้วก็เตือนผมให้นึกถึงคำมั่นสัญญาต่างๆที่เคยให้ไว้
ในภาพนี้นะครับมาเป็นกองทัพเลยนะครับ
แล้วก็เตือนให้ผม ทำเสียเพราะศาลเจ้าถึงกาลเวลาอายุไขแล้ว
เราใช้เวลานานนะครับผมนี่ก็ผ่านเวลามาเป็นสิบปีนะครับ
ว่าจะริเริ่มไม่ใช่ว่าเราวันสองวัน
ตลอดเวลาที่ผมสร้างผมก็พบสิ่งมหัศจรรย์ต่าง

คือบารมีคือคือบุญและกรรมที่เราสร้างไว้
บางครั้งเราภาคดินนี่เราติดแล้วนะครับ

แต่เชื่อครับท่านก็มาบอกเป็นระยะระยะ

ทุกอย่างก็โล่งไป

เจริญหูเจริญตากว่าสารเก่า
เมื่อก่อนศาลเก่าเนี่ยเป็นศาลเก่า
แล้วก็รื้อยกมาไว้บนนี้ให้ลูกหลานได้ดู

ศรัทธาที่เกิดขึ้นจากความเคารพบูชาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆ
ย่อมเป็นแรงผลักดันที่บริสุทธิ์
ก่อให้เกิดหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกใบนี้
โดยเฉพาะสิ่งปลูกสร้างที่ยิ่งใหญ่ครับ
อย่างเช่นการสร้างองค์เทพเจ้ากวนอูที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแห่งนี้
เรามาร่วมขยายเมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธาออกไป
เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของท่าน
และยึดเป็นแนวปฏิบัติที่ดีงามต่อๆไปครับ

หากสร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่นะฮะคงจะยิ่งใหญ่มาก

ก็ส่งมามูกับเราได้ที่อยู่ด้านล่างนี้นะฮะ

ช่อง สามสิบสอง ทางไทยรัฐทีวี

คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดีฮะ